บุกไปที่งานบวชพระที่จังหวัดปฐุมธานี
แล้วลงไปมีเรื่องกับกลุ่มวัยรุ่นที่เขาอยู่ในงาน
สุดท้ายตัดสินใจใช้มีดไล่ฟัน
และเหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิตหนึ่งคน

ล่าสุดคนที่ก่อเหตุเนี่ยนี่เป็นภาพที่เกิดขึ้น
ก็คือค่ำคืนของวันที่หกเมษายนที่ผ่านมานะคะ
ล่าสุดคนที่ก่อเหตุเดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
เป็นทหารค่ะยศสิบโทค่ะ
คุณผู้ชมแล้วสาเหตุที่เขาบอกว่าเขาทำไปเพราะอะไรรู้ป่ะ
ป้องกันตัวนี่คือป้องกันตัวนะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือที่อาคารเฉลิมพระเกียรติเทศบาลเมืองท่าโขลงตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะคะ
ซึ่งจุดนี้เป็นสถานที่ที่เจ้าภาพเขาจัดงานบวช
เหตุการณ์นี้มีผู้ที่เสียชีวิตก็คือนายชัยพัฒน์สิริปิอายุ สิบเจ็ด ปี
เสียชีวิตจากการถูกแทงที่หน้าอกด้านซ้าย
ผู้บาดเจ็บสองคนก็คือนายนพชัยมีเคลือบอายุสิบแปดปี
นายนพชัยถูกรถเฉียวชนมีอาการแน่นหน้าอก
อีกคนหนึ่งที่ได้รับบาดเจ็บก็คือนายนิวัฒน์จอมมะเลื่อม
อายุยี่สิบห้าปีถูกฟันที่ใบหน้า
ทีนี้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นย้อนกลับไปดูนิดหนึ่งค่ะ
ผู้ชายคนก่อเหตุเนี่ยจู่ขี่รถเก่งมานะ
ขับรถเก๋งมามาในงาน
พุ่งชนกลุ่มคนที่บาดเจ็บที่เขายืนกันอยู่บริเวณข้างอาคารจุดนี้แหละค่ะ
ก็เลยทำให้นายนพชัยอายุสิบแปดปีถูกรถทับ
จากนั้นผู้ก่อเหตุก็ลงมาจากรถ
ใช้อาวุธมีดไล่ฟันกลุ่มวัยรุ่นสามคน
พอก่อเหตุเสร็จปุ๊บวิ่งหนีขึ้นรถไปปั๊บ
และพยายามนะนี่เป็นภาพกราฟิกทำให้เข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ
หลังจากนั้นก็พยายามที่จะขับรถออกไป
แต่ถูกคนที่อยู่ในงานนะคะเขาลุมล้อม ล้อมรถเอาไว้ ค่ะ
แล้วก็ใช้เก้าอี้ค่ะเป็นเก้าอี้พลาสติกหมวกกันน็อกต่างๆนานา
ทุบรถแต่ผู้ก่อเหตุไม่วายค่ะพยายามที่จะขับรถหลบหนีต่อไป
ก่อนที่จะอาศัยช่วงจังหวะชุนละมุนเปิดประตูรถแล้วก็วิ่งหลบหนีไป
ล่าสุดผู้ต้องหาก็คือเดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
คือสิบโททัศนัยศรีครามอายุยี่สิบห้าปี
เป็นทหารสังกัดกรมรบพิเศษที่หนึ่ง เดินทางมอบตัวกับร้อยตำรวจเอก
ชัยยันคุณรักษ์รองสารวัตรสอบสวนสภ.คลองหลวงเมื่อช่วงสายที่ผ่านมา
สารภาพบอกว่าที่ ลงมือทำไปนั้นเพราะว่าเป็นการป้องกันตัว
คุณผู้ชมเดี๋ยวฟังเสียงผู้ต้องหารายนี้กันหน่อยค่ะ
ทีนี้เนี่ยเบื้องต้นตำรวจบอกว่าได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับสิบโททัศนัย
ข้อหาคือทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้นั้นถึงแก่ความตาย
และได้รับบาดเจ็บสาหัสพกอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรหรือพาไปใน ที่ชุมชน ที่จัดให้มีขึ้น
เพื่อการรื่นเริงหรือการอื่นใดจากนั้นก็พาตัวสิบโททัศนัย
ไปฝากขังที่สารทหารเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ก็เป็นทหารต้องไปขึ้นสารทหารนะคะ